ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้เชียร์ทีมชาติไทยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่เราผ่านนัดที่สองเอาชนะพม่ามา สี่ศูนย์ ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดี
ส่วนจะเป็นที่หนึ่งหรือว่าที่สองค่อยไปลุ้นกันในเกมนัด
สุดท้ายการเจอกับทางฟิลิปปินส์ก็ถือว่าเป็นคนคุ้นเคยนะครับ
เพราะว่านักเตะหลายคนที่มาเล่นในไทยลีกก็อยู่ในทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดนี้นะครับ
และที่สำคัญเองฟิลิปปินส์นั้นก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกัน
พวกเขาต้องการสามแต้มนะครับเพื่อที่จะต่ออายุในการเข้ารอบ
แต่ถ้าเกิดผลออกเสมอไทยก็ยังมีภาษีดีกว่าที่จะเข้ารอบ
คือเราก็สามารถที่จะไปเก็บผลเสมอกับทาง สิงคโปร์ได้เหมือนกันในเกมนัดสุดท้าย
แต่ว่าเป็นเกมที่น่าติดตามมากนะครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบีบด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับ

ซึ่งสะพานฟุตบอลของอาเซียนนะครับมีการจัดงานแถลงข่าวก่อนเกม
ทีมไทยกับฟิลิปปินส์โดยมาโนโพลกิ้ง
กุญซือทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าความพร้อมตอนนี้ทุกคนก็ฟิตสมบูรณ์
พร้อมในการลงสนามแต่ต้องยอมรับว่ามีเวลาระหว่างแมชค่อนข้างจะน้อย
ทำให้ได้แค่ฟื้นฟูสภาพร่างกายทุกคนแต่ก็มีการวิเคราะห์เกม
กับทางพม่าและพยายามแก้ไขข้อบกพร่องต่าง
รักษาจุดแข็งจากเกมล่าสุดก็จะทำให้ดีขึ้นในเกมนี้นะครับ
สิ่งสำคัญก็คือต้องพยายามมีสมาธิ
โน่ยังบอกว่าได้ดูการเล่นของฟิลิปปินส์มาพอสมควรจะประมาทไม่ได้
เพราะถึงแม้ว่าสก๊อตคูเปอร์เนี่ยนะครับจะอาจไม่ได้ลงสนามในการคุมทีมนะครับ
เกมนี้แต่เจ้าตัวก็เคยทำงานกับสโมสรในไทยมาก่อนทั้งเมืองทองกับบุรีรำ
แล้วก็นักเตะฟิลิปปินส์เขาเคยเล่นในหลีกไทยมาหลายคน
แม้จะไม่ได้มีดาวรุ่งมากมายแต่มีความแข็งแกร่ง
เกมที่ฟิลิปปินส์เล่นกับตีมอร์ตีมอร์ก็ส่งตัวสำรองลงหลายคน
พยายามจะวิเคราะห์จากเกมที่ฟิลิปปินส์พบกับสิงคโปร์มากกว่าครับ
มาโน่ยังมีการชี้แจงถึงสองนักเตะไทยที่ออกจากทีมไป
ทั้งโจทานเข็มดีว่ามีสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมเต็มที่
แต่ก็เชื่อว่ายังมีอนาคตและสามารถพัฒนาได้อีก
เสียดายที่ต้องกลับเดนมาร์ก่อนกำหนด
ส่วนกวินธรรมสัจจานันท์คุณพ่อก็ป่วยหนักนะครับ
ต้องกลับไปดูแลสภาพทีมเนี่ยไม่กังวลเพราะว่าเกมรับทำได้ดีมากและมี
จำนวนนักเตะที่มากเพียงพอทั้งตำแหน่งกองหลังกับผู้รักษาประตูครับ
ขณะที่ทางฝั่งของฟิลิปปินส์นะครับผลงานแพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะครับก็แพ้
สิงคโปร์ หนึ่งสอง ชนะติมอร์ไป เจ็ดศูนย์ สจวตฮอลผู้ช่วยโค้ชของทางฟิลิปปินส์ก็บอก
ว่าการเอาชนะตีมอร์ทำให้ทุกคนมั่นใจแต่การเจอกับทีมไทยแตกต่างออกไปแน่นอนทีมไทยมี
เกมที่สามติดต่อกันหลังจากที่ติดปัญหานะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
เช็คมาเขาบอกว่าเดินทางถึงสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
อยู่ที่ว่าจะลงสนามคุมทีมได้เลยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ
ไปดูการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของทีมไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ
อันนี้อาจจะเดายากหน่อยนะครับว่าอาจจะมีการโรเตชั่นบางตำแหน่งหรือเปล่า
แต่ว่าชุดหลักน่าจะออกสตาร์ทก่อนนะครับ
แต่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเป็น สี่ สี่ สอง นะครับ
ก็ประตูเป็นชัดชัยบุตรพรมกองหลังเนี่ยมีฟิลิปโรเลอร์
เอเลสดอเลาะมาเรลทอมเบียแล้วก็ธีรทรบุญมาทัน
ส่วนคู่กลางครับธิริพันธ์พ่วงจันทร์กับพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุล
แล้วก็มีตัวลุกนะครับด้านข้างชาทิพย์สงกระสิน
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญแล้วก็คู่กองหน้าเป็น
ธีรสินแดงดากับสุภโชคสารชาติครับ